ถามพี่เบิร์ดกับปุ้ยก่อนเคยเห็นมะนาวลูกใหญ่ที่สุดขนาดสักประมาณเท่าไหร่
เกือบเท่าส้มเขียวหวาน
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เคยเห็นมะนาวลูกใหญ่กว่าส้มโอแน่

นี่คือมะนาวจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ส้มโอไม่ใช่อะไรมันคือมะนาว
แล้วดูสิใหญ่ไหมใหญ่มาก

แต่มาปลูกในเมืองไทยอยู่ที่พยาว

แล้วที่สำคัญมันไร้เมล็ดด้วย

เอาง่ายนะฮะเหลืองตอนนี้
มะนาวยักษ์อันนี้สายพันธุไต้หวันมีเปลือกมันจะตะปุ่มตะป่ำนิดนึง
คุณผู้ชมคล้ายกับมะกรูดแต่มันคือมะนาว
น้ำหนักก็ลูกหนึ่งสักหนึ่งถึงสองกิโลได้
เจ้าของสวนชื่อว่าในชิดการเพียรอายุห้าสิบสี่ปี

เขาบอกว่าเขาปลูกเนี่ยสวนเขาในพื้นที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพยาว
เขานำกิ่งมาก่อนเอากิ่งพันธมะนาว

หลังจากปลูกได้หนึ่งปีเฮ้ยทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้มะนาวอะไร

เฮ้ยมันก็ดีนะมันเปรี้ยวเหมือนมะนาวทั่วไป
แต่ที่มันพิเศษคือน้ำมันเยอะแล้วมันก็ไม่มีเม็ด
มะนาวยักษ์ปรุงอาหารได้เยอะหลากหลายชนิด
ตัดกิ่งไปแล้วตอนนี้เขาดูดิข้างในอะ
คุณจะกินแบบเล่นเหมือนเป็นส้มโอก็ได้แต่มันจะเปรี้ยวนะ
สายพันธุ์นี้เขาบอกว่าปลูกง่ายครับไม่ต้องดูแลอะไรมาก
ถ้าสนใจเขาก็จะขายนะราคาลูกหนึ่งห้าบาทไปถึงสิบบาทอะ
เทียบให้เห็นชัดมะนาวลูกเล็กกับลูกใหญ่มันต่างกันแบบนี้
รู้ไหมมะนาวเนี่ยนะครับปีหนึ่งมันราคาลงอยู่แค่สองเดือน